คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องดราม่าค่ะ

สังคมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำกันขนาดนี้เจียวหรือ
เป็นคนงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสิบห้าคน
เขาทำงานแต่ว่าขณะที่ทำงานเนี่ย

ก็เลยต้องทำงานล่วงเวลาไปกินเวลาช่วงเคอร์ฟิลล์
คราวนั้นแหละค่ะตำรวจสพบางแก้ว
จับทั้งหมดสิบห้าคนไปยัดห้องขัง

กลายเป็นเรื่องดราม่ายาวเลยค่ะ
เอาเอกสารมาให้ตำรวจ
รถตำรวจก็ฉีกทิ้งถังขยะ
เนี่ยยังมีเอกสารอยู่เลยเนี่ย

ที่มาของเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไป

ลงพื้นที่ไปสอบถามคุณผู้หญิงคน

ที่โชว์เอกสารให้เราดูเนี่ยเอกสาร

ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวมาลัยมูลกระโทก

เป็นหัวหน้าคนงานของคนงานทั้งสิบห้าคน

เป็นคนงานของบริษัทที่รับเหมาก่อสร้าง

งานมันเกิดขัดข้องซึ่ง

งานมันมีปัญหาก็เลยทำให้งานล่าช้า

เธอเองมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหา

ตำรวจแล้วว่าเอกสารที่

คนบางกลุ่มที่ได้รับการยกเว้น

ใช่ค่ะคนที่ทำงานเป็นกะ

มันมีบริษัทรับเอกสารรับรอง
จากต้นสังกัดก็น่าจะใช้ได้

ทางกรุงเทพมหานครโคศกเขาออกมาออกกฎมาใหม่นะคะ
คือถ้าเกิดว่าจะขอทำงานล่วงเวลาคุณต้องไปขออนุญาตเขต

บอกว่ามั่นใจก่อนหน้านี้ตรวจสอบกับตำรวจแล้ว
เอกสารที่ทางบริษัทออกให้ใช้งานได้แต่สุดท้ายถูกจับ
แต่ที่น้อยใจก็คือตำรวจบอกให้คนงานทั้งสิบห้าคน
เอกสารโดยที่ไม่อธิบายว่าเอกสารที่ให้เซ็นมันคืออะไร

แล้วจับทั้งสิบห้าคนไปนอนห้องขัง
แถมยังฉีกเอกสารที่ทั้งสิบห้าคนถือมาทิ้ง
ให้เหตุผลว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ชื่อไม่ตรง
จึงทำให้คนงานแต่ละคนเนี่ยท้อใจนะคะ
นั่งร้องห่มร้องไห้กันไประนาวอะค่ะ
แต่พอพี่มาเนี่ยคนงานอยู่ในห้องขังหมดแล้ว
แล้วเอกสารตัวนี้ปรากฏว่าโดนฉีกลงถังขยะหมด
เนี่ยแล้วฉีกแบบมุ่นเลยนะคะมุ่นแบบนี้เลย
แล้วลงแบ่งลงสามถังขยะพี่ต้องไปเก็บมาในถังขยะมา
พี่ถามว่าแล้วพี่ฉีกเอกสารหนูทำอะไร

สับสนรายชื่อไม่ตรงใช่ไหมคะ
พี่ก็บอกอ้าวแล้วพี่ไปฉีกทำไมล่ะคะ

ถ้าพี่มีเอาเอกสารตรงนี้ไปให้ร้อยเวร
เพราะร้อยเวรก็ไม่สั่งเพราะลูกน้องหนูติดคุก

ทีนี้พอพอสั่งแล้วลงบันทึกลูกน้องเซ็น
บันทึกไปหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ต้องรอผู้กำกับตัดสินว่าจะสั่งฟ้อง
หรือจะประกันตัวหรือจะอะไรยังไง
ก็เลยต้องนั่งรอกันยันกระทั่งสิบโมงเช้าอะค่ะ
คือเขาก็บอกว่าเขาทำถูกต้องแล้วนะคะ
แต่ว่ามันมีกระบวนการอยู่อะค่ะ
กลุ่มนี้เขาเดินทางไปที่สำนักงานอายการ

เพื่อเขียนคำร้องขอความยุติธรรมเรื่องของการละเมิดพรก
จากว่ามีเอกสารอนุญาตทำงานล่วงเวลาแล้วเขาบอกแบบนี้คือที่เดินทางไปเนี่ยต้อง
ที่จะให้อายการผลัดฟ้องผลัดฟ้องไปก่อนถ้าเกิดว่าผลัดฟ้องแล้วเนี่ย
เรื่องก็จะถูกตีกลับมาที่สพบางแก้ว
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบ

และพิจารณาอีกครั้งว่าจะส่งฟ้องหรือไม่อย่างไร
เพราะหน้าที่ของตำรวจก็คือทำสำนวน
ทำสำนวนส่งให้อายการนะคะเดี๋ยวรอดูค่ะ
ส่วนโฉนดที่ดินของนายจ้าง
ที่ไปวางประกันตัว สิบห้า คนจำนวน แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
จะได้คืนหลังจากที่คดีถูกยกฟ้องแล้วนะคะ
ต่อมาเรื่องนี้เป็นเรื่องราวนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักการตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงบอกว่า
เหตุผลที่ตำรวจจับกลุ่มนั้น
เพราะกรณีนี้ไม่เข้าข่ายหกกลุ่มที่มีข้อยกเว้น
แต่เป็นกลุ่มที่เจ็ดคือ
กลุ่มที่เจ็ดคือบุคคลอื่น
ซึ่งต้องเป็นกลุ่มที่มีเหตุจำเป็น
ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเช่นใครบ้าง

แบบนี้มันไม่ถูกต้องตามระเบียบ
ตำรวจจึงต้องมีการจับกลุ่มตามอำนาจหน้าที่อย่างเคร่งครัด
ส่วนประเด็นที่มีการฉีกเอกสารตามที่เป็นข่าวนั้นเรื่องนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
ได้มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เนื่องจากเอกสารถือว่าเป็นหลักฐานที่ผู้ต้องหานำมาแสดง

ก็จะต้องมีการดำเนินการทางวินัยไปด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะจะต้องไปดาวน์โหลด
เป็นลักษณะเป็นการกรอกเอกสารจากทางราชการก่อนนะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเซ็นให้เรียบร้อยก่อน